พาไปดูเรื่องของเจ้านกแสนรู้
นกแสนรู้นี่มีชื่อว่าเจ้าจ๊ะจ๋า
นกแสนรู้ตัวนี้เนี่ยนะมันแสนรู้มาก
ปกติเนี่ยสัตว์ก็จะไม่ชอบอาบน้ำ
แต่เจ้าน้องตัวนี้เขาชอบอาบน้ำมาก

ลูก อาที่ อืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืม โอ้น่ารักโอ้
นี่เจ้าจ๊ะจ๋าเป็นนกแสนรู้นะคะ
นิสัยเนี่ยเหมือนกับคนเลย
กำลังอาบน้องอาบน้ำอยู่
นี่เหมือนคุณชนะนะคุณชนะชอบอาบน้ำเหมือนกัน

ผมชอบอาบในอ่างเพราะที่มันเยอะดีครับ
แบบนี้เลยคุณชนะก็อาบแบบนี้เลยนะคะ
อาบแบบไม่ได้มีใครสั่งไม่ค่อยมีใครบังคับก็อาบ
ไม่ต้องบังคับฮะผมเห็นอ่างไม่ได้ผมโดดลงไปเลย

หมายถึงผมเนี่ยแหละฮะ
แต่ดิฉันจะเล่าเรื่องนกค่ะ
คุณอารีเนี่ยเป็นชาวบ้านอยู่ที่ตำบลท่าทรายจังหวัดนครนายก
เป็นเจ้าของเจ้าจ๊ะจ๋า
เล่าให้ฟังบอกว่าเริ่มแรกเลยเนี่ยนะเจ้าจ๊ะจ๋า
เขาชอบบินตามน้องชายของสามี
แต่อยู่มาวันหนึ่งก็ได้บินมาอยู่ที่หน้าบ้านของตัวเอง
แล้วก็เดินเข้าไปในบ้านโดยที่ไม่กลัวคนไม่ตื่นคนเลย
เดินเข้าไปแบบนี้ เดินเข้าไปแบบไม่สนใจอะไรเลย
หลังจากนั้นไม่ยอมไปอยู่ที่อื่นอีกเลยค่ะ
ใช่ค่ะก็คงจะติดอกติดใจอะไรในบ้านหลังนี้
หรือว่ารักคนในบ้านหลังนี้
ตัวเองกับสามีก็เลยแบบรู้สึกแปลก
เพราะว่าก็ไม่เคยเจอนกที่มีนิสัยแบบนี้ปกติ

ใช่ใช่ไหมแต่ว่าเจ้านกตัวนี้ค่ะไม่กลัวคนเลยค่ะ
ก็เลยตัดสินใจให้นกตัวนี้อาศัยอยู่ในบ้านด้วยก็แล้วกัน
เพราะคิดว่าอีกไม่นานเดี๋ยวมันก็คงบินออกไปเอง

มันคงหาที่หลบเพื่อความสบายใจอะไรแบบนี้

เจ้าจ๊ะจ๋าเริ่มจะมีนิสัยเหมือนคนเข้าไปเรื่อยแล้วนะ

รักความสะอาดเป็นที่สุดเลย
แล้วคุณรู้ไหมเวลาขับถ่ายอะ
ยังไงไม่ได้ถ่ายเรียราชในบ้านนะ
จะเข้าไปขับถ่ายในห้องน้ำ

เข้าไปถ่ายในห้องน้ำตรงบริเวณอ่างล้างหน้า

เดี๋ยวมันจ่อมลงไปในน้ำมายุ่งเลย
บางครั้งเนี่ยเวลาที่คุณอารีเขาออกมานั่งคุยกับเพื่อนหน้าบ้านแบบนี้
เจ้าจ๊ะจ๋าก็จะเดินออกมาตาม
คือเดินออกมาดูเหมือนเป็นห่วงอะ
แล้วเวลาใครเข้ามาใกล้กับคุณอารีมากเกินไปนะ
เจ้าจ๊ะจ๋าจะแสดงอาการห่วงเจ้าของขึ้นมาทันทีก็คือเข้าไปจิก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว มัน ไปบอก นี่นี่ของฉันนะคนนี้ของฉัน

ก็แสนรู้ไงเหมือนสุนัขเลยจริงคุณเท่านั้นยังไม่พอ
เจ้าจ๊ะจ๋ายังเคยคาบอะไรรู้ไหม

แบบไหนอะ ค่าตัวเลขที่เขียนในกระดาษไง
ในกระดาษบางทีแบบว่าคิดเงินขายของอย่างนี้

ตอนนี้ไม่อยากรู้แล้วมันคาบอะไรบ้างแต่มันคาบเลขอะไร
ครับหลายเลขมันเคยครับหลายเลข
แล้วก็คาบตัวเลขที่อยู่ในกระดาษเนี่ย
เอามาให้พี่อารีแล้วทำยังไงรู้ไหม

จริงหลายครั้งไม่ใช่ครั้งเดียวพี่อารีบอกแบบนี้

มันไม่ได้บอกซิว่ามันคาบเลขอะไร

ถ้าเป็นนกขุนทองก็ว่าไปนะ
คือด้วยความที่พี่อารีก็เห็นอกเห็นใจว่าเฮ้ยมันเป็นนกที่แสนรู้
แล้วก็ผูกพันก็คืออยู่ด้วยกันกินนอนด้วยกัน
ก็เลยทำให้รักเจ้าจ๊ะจ๋าคือเหมือนเป็นลูก
เหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่งนะคะ
แล้วก็เชื่อพี่อารีเขาบอกว่าเชื่อว่าเจ้าจ๊ะจ๋าเนี่ยนะ
อาจจะเป็นลูกของตัวเองที่เสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อนก็ได้
ก็คือเป็นความเชื่อของพี่อารีเขาเนี่ยนะคะ
แต่เขาบอกว่าเขารู้สึกแบบนั้นก็รู้สึกว่าเหมือนเจ้าน้องจ้าจ๋าเนี่ยเป็นลูก อีกตัวหนึ่งในบ้าน

เพราะจ้าจ๋าเองก็ไม่บินไปไหนเลยหลังจากที่เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้

แล้วก็อยู่แบบชินคนไม่ตื่นคน
นกอะคุณแค่เราเดินไปนิดนึงบินแล้วอะ

แปลกมากแล้วก็รู้ที่รู้ทางในการเข้าห้องน้ำอาบน้ำนี่อาบน้ำทุกวันก่อนนอนนะ

มันเอาใดมาเป่าขนมันด้วยไหมคะ

แต่สำคัญกว่าการอาบน้ำรักษาความสะอาดขับถ่ายเป็นที่ก็คือเลขที่น้องจ๊ะจ๋าคาบมาให้พี่อาลีนั้น
ก็ไม่ได้บอกมาด้วยสิว่าเลขอะไรแต่บอกแค่ว่าก็ถูกมาหลายงวดแล้ว

เอาเป็นว่านะฟังหูไว้หูเรื่องแบบนี้

ธรรมชาติที่มันไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้บ่อย

ไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องตัวเลขนะ